เช้านี้เดี๋ยวจะพาไปทานก๋วยเตี๋ยวร้อน

แต่ร้านนี้อยู่ที่ไหนตามไปดูกันค่ะ
วันนี้เราจะพาทุกคนมาตีร้านก๋วยเตี๋ยวข้างวัดเสด็จจังหวัดลำปาง
จะบอกว่าเมนูของเปิ้ลนะครับผมก็มีหลากหลายนะครับ
ลูกจิ้นของเปิ้นจะเป็นลูกจิ้นหมูแล้วก็ลูกจิ้นเนื้อ
ร้านนี้เปิ่นขึ้นชื่อเรื่องเปิ้นฮื้อเครื่องจุกๆล้นถ้วยขนาดเลยครับ
จะบอกว่าร้านนี้น้ำซุปมันมีทั้งน้ำใสแล้วก็เป็นน้ำต้มยำบะมีน้ำตกเนอะ
จะบอกแล้วว่าลูกจิ้นของเปิ้ลเนี่ยนุ่มเหนียว
อันนี้จะเป็นกระโหกกระดูกหมูคือเปยเหมาะสุดๆเลยครับ

แล้วดูลูกชิ้นมีกี่ลูกคุณนับได้เหรอ?

ลูกจิ้น ลูกจิ้นคุณดูลูกจิ้นเจ้า
ลูกจิ้นเต็มชามเลยเจ้า
เออแล้วเมื่อไรจะอ่านจบเหรอเจ้า
ลำแต๊นะเจ้า นี่ เจ้านี่คือเมนูก๋วยเตี๋ยวเครื่อง ลำแต่ ลำปะลำปะเหลือ
แต่คุณดูความแบบเครื่องแน่นของเขาเจ้า

โอ้โหลูกชิ้นอะ แล้วเล้งมาอีกอะ แบบเนาะ กินมากคือเรื่องของการใส่วัตถุดิบในก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ไม่ต้องกังวลเลยแน่นแน่นอนแน่นจนแบบจะคนยังไง จะคลุกเคล้าเข้ากันยังไง จริง
มีอะไรบ้างเมื่อกี้ที่เห็น ลูกชิ้นกระดูกหมูแล้วก็มีเส้นมีอะไรเต็มไปหมดเลยเนาะ โอ้มีลูกชิ้น
ทางร้านเนี่ยเขามีเส้นให้เลือกหลายเส้นเส้นเล็กเส้นใหญ่บะหมี่หมี่ขาว

ถ้าเป็นแบบนี้ผมกินเส้นเล็กต้มยำ

งั้นดิฉันขอทานเป็นแบบเส้นใหญ่น้ำใส
ตอนนี้ก็คือโล่งคอดีเพราะอากาศมันเย็น

แล้วอย่างที่คุณชนะบอกทางร้านเขามีน้ำซุปให้เลือกสองแบบ
ก็คือมีต้มยำและน้ำใส

ทางร้านไม่มีน้ำตกนะคะมีแค่สองอย่างนะคะ
คือลูกชิ้นก็เลือกได้จะเป็นลูกชิ้นหมูหรือลูกชิ้นเนื้อ
หรือจะใส่รวมกันก็ได้บางคนอยากทานสองอย่างได้นะคะ
ทางร้านเขาก็จัดให้เด็ดสุดคืออะไรรู้ไหม

เออเดี๋ยวจะได้เห็นนะที่แบบว่ามาเป็นท่อนเลยนะ

กระดูกหมูเขาคือเปื่อยสุด

เคี่ยวทำน้ำซุปเป็นสิบชั่วโมง
ก็จะทำให้น้ำซุปเขามีความหวานจากกระดูกใช่ไหม
แล้วกระดูกหมูเนี่ยก็เอามากินแบบได้

น้ำซุปก็หอมกลมกล่อมละมุนโอ๊ยหิว
ถ้าได้กระดูกอย่างนี้นะเล้งอย่างนี้

แล้วคุณเอาไปซ่อนด้วยนะบางวัน ใช่แล้วแบบ ใช่ผมจะไปซ่อนไว้กินต่อวันหลัง

ด้วยนะ คะ อะใครอยาก ดูของอร่อยๆก็ไปตามกันต่อที่ช่องของคุณพี่เขา ได้เนาะโอ้แล้วลูกชิ้นแน่นๆใหญ่ ๆอ๋อค่ะ อืม ลีหมิง ลีหมิง จ้า อื มนะแล้วเยอะด้วยกินกันอิ่มจุก แน่นอนถือว่า เป็นวิธีการขายของเขาที่ดึงดูดลูกค้าได้อย่างดีนะคะ ชิ้นอย่างกับลูกปิงปอง ครับ